มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

มูให้สุดกับมูขั้นเทพ
มูขั้นเทพ

แขกรับเชิญของเราเนี่ยนะครับเกิดราศีมีน

หนักมากค่ะล่าสุดแต่อะไรรู้ไหมคะ

หรือว่าโพลิพัทที่เราติดตามอยู่

นี่ไง ใช่ เลย นี่ไงนี่หัวเจาะไปเจาะกับ

อย่างแรงตรงนี้เลยค่ะตรงหน้าผากพอดีเลย

ก็ถือว่ามีเคราะห์มีภัยแต่ทีนี้มันก็ผ่านไปแล้ว
หลายคนเนี่ยเจอนะคือเวลาเวลาที่ผ่านมาอย่างนี้นะ
เวลาประมาณสักปลายปีสองร้อยหกสิบที่ผ่านมาเนี่ย
ราศีมีนราศีพิจิกสองราศีนี้นะ
จะเจออุบัติเหตุเลือดตกยางออกน้ำร้อนลวกไฟไหม้
หมอรักษาผิดพลาดเย็บผิด
เข้าใจไหมสารพัดอย่างจะเจอมันผ่านไปแล้ว

เพราะฉะนั้นสองราศีที่แบบว่าผ่านมาแล้วคือ
ราศีมีนกับราศีพิจิก
ใช่ อันนี้ช่วงต้นปีแล้วมกรากุมภา
ช่วงสองเดือนนี้ หมดยังฮะราศีมีนกับพิจิก
คือถ้าดูเรื่องร้ายเนี่ยน่าจะหมดแล้วนะ
เพราะว่าคุณจิ้งหลีดเนี่ยตามวันที่เกิดอยู่ราศีมีน
ตามเวลาเกิดลักษณะสถิตราศีพิจิกษ์

ทำให้จุดเกิดเคลื่อนจากมีนเป็นลักษณะอยู่ราศีพิจิก
ดวงชะตานี้ยิ่งอายุมากยิ่งแก่ ยิ่งสาวขึ้น
ยิ่งอายุมากยิ่งดังขึ้น
ยิ่งอายุมากยิ่งดังทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศอันนี้

จริงไหมว่างานต่างประเทศคุณยิ่งอายุมากขึ้นกลับมามีมากขึ้น
จริงมันมีแต่ว่าเรายังชะลออยู่
เพราะว่าด้วยงานในประเทศไทยเราก็เยอะค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว
มีเหมือนกันมีติดต่อมาแต่ว่ายังลังเลใจว่าจะไปหรือไม่เท่านั้นเอง

มันมีอยู่อย่างหนึ่งที่อาจารย์ตั้งความสังเกตนะคุณยิ่งหลีด
แล้วแล้วแฟนรายการแล้วก็คุณหนุ่มกับคุณคุณ ทำนะว่า ครับ
คือเดี๋ยวนี้นะไม่ว่าจะเป็นดาราเนี่ยก็แบบผีพุ่งใต้นะ

ผมอยากจะบอกคุณจิ้งหลีดอย่างหนึ่งว่า

ราหูกุมดวงชะตาเป็นมหาอุด

อยู่ในโลกมายาไปยาวไกล

ข้อที่สองดาวสุกเป็นปฐุมเกณฑ์

สุขสามดังนี้จักเจริญยิ่ง

แม้ว่าชาตินี้ต่ำต้อยยกให้เสมอพง
ไพร่ได้เป็นพญา
บุคคลที่เป็นชาวบ้านจะอยู่ในใจแห่งมหาชน

มันเป็นโครงของครูบาอาจารย์ที่อยู่ในตำราโหน

ทีนี้ผมขออนุญาตย้อน ย้อนกลับไปนิดนึง

มันเกี่ยวไหม เอางี้นะ
คนใดผู้สัมพันธ์กับดาวราหูเช่น ดาวราหูเนี่ย
กุมจุดชะตาเกิดเล็งชะตาเกิด
หรือทำบุญกับดาวอาทิตย์กำเนิด
หรือทำมุมกับดาวตานุรักษ์ในทางโหรศาสตร์นะ
บุคคลผู้นั้นจะสัมพันธ์กับเรื่องเล่นลับหรือลึกลับ

จิตวิญญาณด้านหนึ่งเป็นมีน
หนึ่งที่ผมเคยทายชอบรองเท้า
เบื่ออยากบางครั้งอยากปรงไปปฏิบัติ

แต่ลักษณะอยู่ราศีพิจิกราศีพิจิกคือราศีมีบ่วงวิบากรรม
ทั้งสองราศีไม่ว่าจะมีหรือพิจิตมีคู่ยากนะ
เปิดเผยได้ยากเปิดเผยได้มีปัญหา
แล้วก็มีคนที่เคยร่วมบุญร่วมชาติมาหลายชาติหลายภพ

คือคนที่อยู่ในราศีพิจิกเนี่ยนะเป็นคนลึกลับ
และมักจะเผชิญหรือเจอพบกับเรื่องลึกลับ
มักจะเจออย่างที่คุณเล่ามาเบรกสองเบรกแรก

คือหนีไม่ได้หนีไม่พ้น
อันนี้มันมีลาหูทับเรือนชะตาลักษณะราศีพิจิกตามเวลาเกิดด้วย
บางทีอาจจะไม่ใช่ผี อาจจะเป็นเคยได้ยินอันนี้ไหม ทำไมอะ
ในพุทธศาสนาได้กล่าวถึง
มหาราชิกาที่ติดกับมนุษย์เรา ได้แก่มีวิทยาธรคนทัน หรือกลุ่มพวกที่เป็นเทพฝ่ายสำเริงสำราญ
ไฟหาโลกียวิสัย คอยเหาะล่องลอยไม่เห็นกายเห็นหญิงใดที่พึงใจวาสนาเคยต้องในตน อ๋อยังมีอยู่
ก็จะเข้าเสพสมสังวาส ใน ราตรีนั้นได้ เพราะฉันจะมีผู้หญิงมากมายในประเทศนี้ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ใช่ผี
เกี่ยวข้องกับเรื่องความเชื่อศรัทธาอย่างนี้ เหมือนเมื่อเหมือนมีใครมาทำอะไรเลยแต่ส่วนมากอะไรป่ะ
มองไม่เห็นหน้าค่ะเห็นหน้าไม่ชัดค่ะว่าเป็นใครแต่ถ้าเกิดจิตผูกกันนะถ้าจิตผูกกันนะเห็นหน้าชัดเลย
เห็นหน้าชัดเลยนะถ้าจิตเคยผูกพันเคยเกี่ยวข้องจะเห็นหน้าชัดถ้าจิตไม่ผูกพันนะมันจะเห็นงี้ เห็นเงาลางๆเขาแข็งแรงมาก
กดแขนฉันไว้เป็นหมอดูมานานไงมีคนเราเล่านะบอกเออจริงเว้ยมันมีจริง
ถ้าจำไม่ผิดนะคุณพระดำจำได้ไหมว่าเคยมีผู้หญิงคนหนึ่งมาออกรายการอะไรกับคุณแม่คุณแม่เนี่ยถูกผีสิง นะฮะแล้วก็มาร้องกรี๊ดกรี๊ดในรายการของเราเนี่ย
พวกที่ไปมีอะไรกับผีตอนเป็นช่วงที่ดวงตกสุดอันนี้อาจารย์เชื่อหรือไม่เชื่อ

เพราะเราคิดว่าดวงตกเหตุว่ามันเป็นเจ้ากรรมในเวรของเรา

กับบางคนเขามีความประพัดมีจิตประพัด
มีจิตมีจิตกำหนัดผูกรัดในกายเรา
หรือรู้สึกแบบมีเสน่หา

ตอนแรกเราบอกว่าไม่กลัวแต่ตอนหลังพอพอหนักๆเริ่มกลัวแล้วอะ

ถ้าเกิดคุณจิ้งหลีดไม่ชอบผมถามหน่อยว่าปัจจุบันคุณจิ้งหลีดมีมารดาหรือบิดาที่มีชีวิตอยู่หรือไม่
คุณแม่ยังมีชีวิตอยู่คุณพ่อเสียแล้ว
วิธีการแก้ถ้าบีดามารดาของใครมีชีวิตอยู่ก็ให้ เล่าเรื่องนี้ให้มารดาฟัง
แล้วเอาน้ำใส่ขันขันหนึ่ง แล้วให้มารดาอธิษฐานว่า
แม่ผู้เป็นแม่ของลูก ไม่ให้ ผู้ที่มากระทำย่ำยีกายลูก ได้กระทำดังปรารถนา ค่ะ ค่ะ อืม
ขอพรแห่งแม่เป็นเกราะคุ้มครองกายาคุ้มครองกายตน
อย่าให้ใครมากระทำอย่างนี้ได้ให้เป็นเหมือนไฟกรด ให้เป็นเหมือนเกาะแก้ว
คุ้มครองลูกแล้วก็เป่าที่น้ำเที่ยงแล้วก็น้ำลาดหัวรถอาบให้เรา
เสร็จมันทำไม่ได้แล้ว
เองอย่ามายุ่งกับข้านะเว้ยข้าไม่เกี่ยวนะ
เอาแบบนี้ก่อนคุณจิ้งหลีดลองทำอย่างที่ว่านะฮะ
ถ้าเกิดไม่ปรารถนาจะให้เข้ามามากระทำย่ำยีในสิ่งใดอย่างที่ว่าเนี่ย
หรือเราอาจจะต้องแสดงความเป็นภูมิจันทร์ของเรา
ว่าเราต้องการปรารถนาหรือว่าหนึ่งถ้าคนมีครอบครัวแล้ว
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือหญิงก็บอกว่า ข้าพเจ้านายนี้นางนี้มีครอบครัวเป็นตัวเป็นตน
ท่านผู้มากระทำแบบนี้ผิดกาเมสุมิจฉาจารย์
ขออย่าได้กระทำจะเป็นบาปกรรมติดตามตัวตนไปทุกชาติพบ

แล้วก็ขอให้บุญแห่งเราบารมีพ่อแม่เรา

เป็นเกาะคุ้มกายเรายามเราได้หลับไหลในคืนนี้
แล้วถ้าหากว่าขอแล้วเขาไม่ฟังแต่เขามาทำอย่างนี้เรามีวิธีแก้ไหม
เกิดเขาไม่ฟังก็ขอให้บุญแห่งข้าพเจ้า
ขอให้บารมีพ่อแม่ข้าพเจ้าแล้วก็ต้องบอกแม่ไง
เป็นเกาะแก้วคุ้มกายตนจงเป็นเกราะแก้วจงเป็นไฟกรดรอบตัวข้าพเจ้ามันมาไม่ได้หรอก

หนูเจอเพิ่งเจอมันไม่ถึงเดือนเลยหน้าผากหนู
เราก็อาจารย์ยังดูอีกเหมือนมีอีกอีกอันหนึ่งบอกว่า
จะมีปัญหากับเรื่องกับผู้ร่วมงานเพื่อนร่วมงาน

หนูเพิ่งมีเมื่อวานเนี่ยก่อนวันนี้

ไม่สนิทไม่สนิทคือผู้ร่วมงานจริงๆไม่แต่แต่ว่าเหมือนขาจรที่มาเนี่ย
รู้สึกว่าจะมีปากเสียงกันโดยที่เราไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อย่างนี้ค่ะหนูเพิ่งมีมาหมาดเมื่อวาน

เหมือนว่าเขาเหมือนจะเล่นงานเราเหมือนเราเด็กที่สุดอะอารมณ์นั้นว่าเธออย่างนั้นอย่างนั้น
หนูก็เอาเหรอคะแต่เราคิดอย่างนี้ทำงานใช่ไหมคะต่างคนต่างมีความคิด
แต่เขาเหมือนเปรี้ยงใส่เราเราก็หง่อยเหมือนกันเอ้าทำไมต้องเป็นเราด้วย
พยายามหลบอยู่แล้วเพราะว่าไปอ่านของอาจารย์แล้วไม่อยากไม่อยากมีเรื่องกับใคร
พยายามดูแลตัวเองแล้วพยายามจะไม่ไม่ยุ่งกับใครแต่มันยังเกิดเรื่องวานนี้เอง
นี่นะ คนเกิดราศีพิจิกเนี่ยนะ วันที่หนึ่งธันวาคม
ที่ผ่านมา สองพันหกสิบ จะพ้นเคราะห์ แต่ในทางโหราศาสตร์เขาให้บวกงี้
วันให้บวกลบสิบวันทำไมสิบวันเพราะเป็นกำลังของพระเสา
พระเสาโคจร อยู่ในราศีพิจิกสองปีครึ่งแล้วในดวงชะตาก็ยังมีเสา
มีพระจันทร์อยู่ด้วย เพราะฉะนั้นก็จะมีเหตุให้เกิดความทุกข์
เกิดความระทมเกิดความรู้สึกของคนมาเข้าใจผิด
เกิดการกระทำย่ำยีทางความรู้สึก
หลังนั้นก็พ้นแล้วพอพ้นแล้วนะเตรียมรับข่าวดีต่างหาก
เพราะตั้งแต่ประมาณวันที่เก้ากุมภาพันธ์
ถึงวันที่สิบสามเมษายนคือจังหวะที่หนึ่ง
จังหวะที่สองก็คือตั้งแต่วันที่หกตุลาคม
ไปจนปีสองร้อยหกสิบเอ็ดคือคือปีปีปีใหม่

ปีสองร้อยหกสิบเอ็ดเนี่ยหกตุลาคมไปจนถึงกลางปีสองร้อยหกสิบสอง
ช่วงนี้จะรุ่งโรดมากสำเร็จมากอันนี้ฟันธง โอเค สาธุค่ะสบายใจสบายใจ

ต้องมูไนท์สวัสดีฮะ